เดี๋ยวเราจะไปเกาะติดสถานการณ์ของผอ.ตุ๊หน่อย

ล่าสุดออกมาจากห้องสอบสวนแล้วนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินเกาะติดอยู่พร้อมรายงานแล้ว

หลังจากที่พนักงานสอบสวน
สพวัฒนานครที่สะแก้วเนี่ย

สอบผอตุ๊มาหลายชั่วโมง

นี่ตอนนี้เดินออกมาจากห้องสอบสวนนะฮะ

ก็มีตำรวจคอยกันออกมาตลอดทางอะนะคะ

นายจุมพลสุภาพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่เคยอยู่ที่สะแก้วแล้วคบหากับน้องหลิว

หรือพอตุ๊วัยห้าสิบหกปี
เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจไปคุมตัวได้ที่บ้านพักที่สุพรรณบุรีนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องหลิวเมื่อแปดปีก่อน
จากนั้นก็คุมตัวมาที่สพวัฒนานคร
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เจอศพน้องหลิว
ใช่ค่ะคือพอตู้เนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ
แต่ในเมื่อสารเนี่ยอนุมัติออกหมายจับแล้วเนี่ย
พอตู้ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหา
แล้วเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องการสอบสวนนี่แหละว่าตกลงอย่างไร
ทำจริงไม่จริงหรืออะไรยังไงแบบไหนนะคะ
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับ

ตรงนี้พอตู้ออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ย
คาดว่าอาจจะออกมาเข้าห้องน้ำหรืออาจจะเดินไปห้องไหนอะไรยังไงสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะ

ตามรายงานเนี่ยตามรายงานนี่บอกว่าขอไปสูบบุหรี่

ออกจากห้องสอบปากคำมาทำภารกิจส่วนตัวบริเวณชาญชาลาด้านข้างของสถานีตำรวจ
ภูทรวัฒนานครนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอก สาธิตมิตรรักนั้น
อยู่ระหว่างการพูดคุยกับตัวของพอตุ๊อยู่
ซึ่งจากการที่ส่วนหนึ่งของการสอบปากคำคุณผู้ชมครับ
ตัวของพอตุ๊นั้นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

โดยยอมรับว่าวันที่น้องหลิวหายตัวไปนั้น
ตัวของพอตุ๊มีการพบเจอกับน้องหลิว
มีการทวงเงินกันค่าซื้อรถจักรยานยนต์บางอย่าง
และมีปัญหากันนะครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันออกไป
ซึ่งตอนนี้ตัวของพอตุ๊ก็ยังคงอยู่บริเวณจุดนี้
และไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
แต่พูดสั้นว่าตัวของตัวเองนั้นยังคงบริสุทธิ์อยู่นะครับ
ณตอนนี้ตัวของผู้กำกับการนั้น
อยู่ระหว่างการโอบไหล่ตัวของพอตู้ที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ
ซึ่งก็มีการให้นั่งอยู่บริเวณเก้าอี้ตรงจุดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
หากนับเวลาตั้งแต่พอตู้สอบปากคำ
ก็คือช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาจนถึงตอนนี้
ก็คือช่วงเวลาประมาณเกือบสามทุ่มเนี่ย
ตัวของพอตุ๊มีการเข้าออกจากห้องสอบปากคำ

ครั้งแรกก็คือช่วงเวลาสองทุ่มที่คอร์สมาทำภารกิจส่วนตัว
โดยเจ้าตัวนั้นไม่มีท่าที

คงอยู่บริเวณตรงจุดนั้นอยู่นะฮะ

เดินทางมาถึงที่บริเวณสถานีตำรวจภูทรวัฒนานครนั้นคุณผู้ชมครับ
เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งตัวของพอตุ๊นั้นเดินทางมา
ภายหลังจากภรรยาและลูกซึ่งภรรยาและลูกนั้นเดินทางมา
ก่อนตอนช่วงเวลาสิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงครึ่งนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัวของพอตุ๊นั้น
มีการให้ปากคำกับทางตำรวจว่าวันที่น้องหลิวหายตัวไปนั้นมีการพบเจอกับตัวของน้องหลิว
ที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าเทสโกโลตัสสาขาศรีมหาโพธิ
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องเงินซื้อรถจักรยานยนต์ที่มีการหยิบยืมกันไป
แล้วก็มีการแยกย้ายกันไปนะครับหลังจากนั้นพอตุ๊ก็ไม่ทราบว่าตัวของน้องหลิวนั้นหายไปอยู่ที่ไหนนะครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่อกันอีกเลยอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับ
ณขณะนี้ตัวของผอตุ๊นั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับโดยวันพรุ่งนี้ตัวของพอตุ๊จะขอใช้สิทธิ์ในการประกันตัวที่ศาลจังหวัดสระแก้ว
ไม่ขอประกันตัวในชั้นของตำรวจนั่นเองนะครับณตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องของหลักทรัพย์ในการประกันตัวนะครับ
แต่คาดว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชกันน่าจะใช้หลักทรัพย์ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทในการประกันตัวในคดีนี้
โดยตัวของพอตู้และภรรยานั้นก็เตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวในวันพรุ่งนี้ด้วย
ภรรยาของพอตุ๊นั้นเดินทางมาถึงตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
คุณผู้ชมครับมาพร้อมกับลูกชายแล้วก็น้องสะพ้ายพร้อมทั้งคนขับรถ
ซึ่งเป็น คนที่อยู่ภายในหมู่บ้านนะฮะไหว้วานให้มาขับรถให้จากทางศรีประจันทร์
จังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางมาถึงที่ สพสพ ขออภัยครับเดินทางมาถึงสพวัฒนานครเนี่ย

คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้ว่าออกจากที่ศรีประจันทร์เนี่ย
ช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งมาถึงเนี่ยเที่ยงครึ่งก็ครึ่งวันนั่นเองนะฮะ
โดย เวลาที่มาเนิ่นนานเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของภรรยาเนี่ย
มีการแวะ เบี้ยใบ้ลายทางบ้างรับประทานอาหารบ้างอะไรอย่างนี้ฮะ
ณขณะนี้ พอตู้อย่างที่บอกไปหากซูมเข้าไปก็มีการพูดคุยกับตัวของ
ภูมิกับการที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้ซึ่งตลอดเวลาการสอบปากคำ
ตัวของพอตู้นั้นออกมาด้านนอกแค่สองครั้งคุณผู้ชมครับ
ณตอนนี้กระบวนการสอบปากคำยังไม่แล้วเสร็จคุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจนั้นจะมีการสอบปากคำในหลายประเด็นและอาจจะเป็นการสอบปากคำตลอดทั้งคืน
ซึ่งวันพรุ่งนี้ตัวของพอตุ๊จะถูกส่งตัวไปศาลจังหวัดสระแก้วเพื่อส่งฟ้องต่อศาลนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีตำรวจภูธร วัฒนานครครับ
ที่สพวัฒนานครสะแก้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมติดตามเราอยู่แล้วเห็นภาพที่เราเจาะจอไว้ให้เนี่ย
จะเห็นช่วงเวลาที่ทนายความของพอตุ๊ได้ออกมาจากห้องสอบสวน
คือตอนนี้การสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่สอบพอตู้อยู่เนี่ยยังไม่เสร็จนะฮะ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นพอตู้ขอพักหน่อยช่วงนี้ขอพักออกมาข้างนอกหน่อย
ภูมิกับการก็ไปคุยอยู่ด้วยแต่ช่วงที่ทนายความออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ
ทนายความเนี่ยได้พูดกับผู้สื่อข่าวเอาไว้
เดี๋ยวลองไปฟังหน่อยนะครับว่าเรื่องคดีของผอ.ตุ๊ณขณะนี้เนี่ย
ทนายความผอ.ตุ๊ว่ายังไงนะฮะ เขาปฏิเสธแล้วก็ให้ให้เหตุแห่งการปฏิเสธ รายละเอียดต้องต้องถามถามถามผู้อื่น เบื้องต้นเนี่ยเขาเขาขอประกันตัวในชั้นตำรวจและชั้นศาล ชั้นศาล
รายละเอียดเอาตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้เขาเสียรูปคดีเพราะเขาต่อสู้
แล้วตอนที่เขาสอบให้ปากคำเนี่ยเขามีอาการเครียดอะไรไหมครับ

ไม่ได้เครียดเขาร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมฮะ

ครับผม แล้วเขากินได้เยอะไหมครับข้าวเขากินได้ปกติ
ก็กินได้พอสมควรไม่เยอะแล้ว
แล้วเมื่อกี้เห็นก่อนหน้านั้นเห็นว่ามีภรรยาเข้าไปคุยด้วย

ไม่ครับพยานนั่งเป็นเพื่อนเฉย

แล้ว เขารู้ไหมว่าช่วงเวลาที่ตัวของน้องตู้หายไปเนี่ยเฮ้ย
ตัวของน้องหลิวหายไปเนี่ย
เขาอยู่ที่ไหนเขาบอกไหม
นี่ไม่ไม่ รายละเอียดผมผมไม่กล้าพูด
แล้วอย่างภรรยาของเขาเนี่ยครับมีอาการเครียดไหมครับ

ตรงนี้คือ ทั่วๆไปนะครับ
บางครั้งเนี่ย ปฏิเสธแล้วไปรับในชั้นศาลก็เยอะแยะ
ครับ ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้ถึงยังไม่ได้ยื่นในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ ยื่นขอประกัน นะครับตรง

แต่พนักงานสอบสวนจะ ประกันตัวในชั้นศาลพรุ่งนี้
อะไรที่เราสามารถตอบได้ตอนนี้ในส่วนของที่เราฟังมาเนี่ยอะไรที่

ก็คือตอบว่าเขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
วันที่น้องหลิวหายตัวไปเขาบอกไหมเขาได้พบเจอกับน้องหลิวบริเวณไหนหรือเปล่า
ยังไม่เปิดเผยนะครับเพราะว่าเป็นคำให้การผู้ต้องหานะครับ
ครับเมื่อถามถึงสาเหตุการตายของน้องหลิวเนี่ย
ตัวผอเองเขามีการตอบว่ายังไงบ้าง อ่าก็ ตัวนี้ก็ก็ยังต้อง
ต้องบอกไว้ก่อนก็ขออนุญาตขอสงวนไว้ก่อน
เขาบอกไหมครับว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกับน้องหลิวไหมฮะ
ตรงนี้ขอสงวนไว้ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นในที่ต้องการสืบสวนต่อครับ
อะไรที่เราสามารถขยายผลหรือว่าสามารถสามารถเปิดเผยได้บ้างฮะท่านตอนนี้
ตอนนี้ก็คือในส่วนที่เราทำการสืบสวนไปแล้วก็พวก สถานที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยานหลักฐานที่เราทำให้สามารถสารท่านอนุมัติหมายจับให้เรานะครับ
อะไรที่ทำให้เราเชื่อว่าตัวของพอตุ๊เนี่ยเป็นคนที่ทำร้ายน้องหลิวตลอด แปด ปีที่ผ่านมาครับ
มันมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีที่มีให้กันตลอด
ครับครับผม ครับมาจนถึงตอนนี้ ผู้ร่วมก่อเหตุที่เหลืออีกนะครับ
ต้องต้องการต้องการสืบสวนต่อครับ เขาสงสัยไหมว่าช่วงเวลาที่น้องหลิวหายไปเนี่ย
หายไปไหนเขาได้ติดต่อเขาได้ตามหาอะไรไหมครับเขาบอกไหม
ก็เขาติดตามครับติดตามติดตามยังไงบ้างครับเขาก็มีการโทรถามโทรอะไรครับ
ครับแล้วอย่างกรณีที่เขาโทรไปบอกแม่น้องหลิวว่าน้องหลิวไปทำงานต่างประเทศเนี่ยครับ
ในส่วนนี้เนี่ยเขาทราบได้ยังไงหรือว่าเขาชี้แจงว่ายังไงบ้างครับ
ที่ว่าบอกว่าน้องหลิวไปทำงานต่างประเทศใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เป็นคำให้การของของ
ของทางผู้กล่าวหานะครับ ตัวตัวของเขาบอกไหมครับว่าเขาได้โทรไปหาพ่อแม่เพื่อนของน้องหลิวไหมว่าบอกไหมว่าน้องหลิวไปเมืองนอก
เขาติดตามก็มีการติดตามที่ตัวน้องหลิวแล้วก็เพื่อนนะครับแล้วที่ที่แกเล่าให้ฟังนะครับ
ครับว่าก็พยายามติดตามเมื่อน้องริวหายแล้วแกก็พยายามติดตาม
นะครับ ทำไมเขาถึงมาบอกกับพ่อแม่กับญาติหรือว่ากับใครได้ว่าบอกว่าน้องหลิวไปเมืองนอกเขาไปรู้มาจากไหน
ก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้ขอสงวนไว้ก่อนเพราะว่ามันมีหลายส่วนที่จะต้องทำการสอบพยานเพิ่มนะครับ
ท่านครับวันที่น้องหลิวหายตัวไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ตรงนี้เนื่องจากระยะเวลามันนานนะครับ
เราก็ต้องใช้ พยานแวดพยานแวดล้อมต่างในปฏิปต่อเรื่องนะครับ
ปฏิบัติต่อเรื่องเข้ามาแล้วก็ เพื่อให้รู้ห่วงเวลาที่แน่นอนชัดเจนนะครับ
ซึ่งซึ่งตอนเนี้ยเราทำแล้วแล้วก็แล้วก็จนกระทั่งจนกระทั่งอ่า
สารอนุมัติหมายจับนะครับ ท่านครับตกลงหลักฐานอะไรที่เป็นตัวให้ศาลอนุมัติได้ครับ
มั่นใจที่ตำรวจก็ตามที่ผู้สื่อข่าวนำเสนอนะครับ
ก็มีหลายส่วนนะครับที่ที่ก็เป็นภาพข่าวไปแล้วครับ
แล้วหลังจาก ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวไหมคะ สัมพันธ์เชิงชู้สาวใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เขาขอสงวนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในคำให้การผู้ต้องหา
แต่ยอมรับว่ารู้จักกันจริงครับรู้จักครับแล้วหลังจากที่เกิดเรื่อง
ที่เขาหายตัวออกจากบ้านไปหลายวันนี้เขาไปที่ไหนครับ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสำนวนนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าในห่วงเวลานั้นห่วงเวลานั้นเขาเรายังไม่มีเวลาที่มาอนุมัติหมายจับนะ
แล้วก็แต่ว่าเวลามีหมายจับแล้วเราก็ดำเนินการตามหมายจับนะครับ
ท่านครับแปดปีผ่านไปแล้วเนี่ยกว่าจะเจอศพน้องหลิวพยานหลักฐานอะไรที่มันจะสามารถไปเอาผิดเขาได้
มันมันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดเขาได้ไหมครับ ก็ทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ตอนนี้ ศาลท่านก็ อ่า
เราก็มี นำเสนอนะครับนำเสนอจน จนน้ำหนักจนขนาดท่านศาลอ่า
เมตตาออกหมายจับนะครับแล้วก็ ตำรวจเราก็ต้องทำงานต่อครับ
ครับในส่วนของอาวุธปืนที่ยังหาไม่พบเนี่ยครับมีความมั่นใจไหมครับ
มีความหนักใจหรือเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นในชั้นศาลแล้วจะหลุดหรือเปล่า
ในส่วนนี้ขออนุญาตนั่นนะครับเพราะว่าเราก็ได้พยานหลักฐานส่วนอื่นมา
แล้วก็ก็ เราก็ขออนุญาตสงวนไว้ก่อนแต่ว่าเราก็ พยานหลักฐานส่วนไหนที่ได้มาแล้วทำให้มัน
ใจครับว่าจะมัดตัวผอตู้ได้ ครับก็
หลายส่วนนะครับหลายส่วนเพราะว่า เราก็มีทั้งพยานบุคคล
พยานวัตถุแล้วก็พยานเอกสารนะครับแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างที่เรียนนะครับ
พยานวัตถุอย่างเช่นเรื่องหัวกระสุนปืนเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย
ในส่วนที่จะต้องทำการ รอผลก่อนหลายๆอย่างนะครับ
อย่างที่บอกครับ มีพยานรายหนึ่งนะครับที่เขาออกมาบอกว่า
อันนี้ อันนี้ผอตู้เขาได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ไหมครับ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

เราเนี่ยในส่วนของพนักงานสอบสวนทางตำรวจเองเนี่ยท้ายสำนวนที่จะส่งต่อศาลเราครับ
ก่อนนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตตรวจสำนวนทั้งหมดก่อนเพราะว่าเพิ่งสอบเสร็จเมื่อกี้เอง
พ่อแม่เขาถ้าเกิดได้ประกันตัวออกไป

อันนี้ที่เรียนเมื่อกี้ครับขออนุญาตขออนุญาตสงวนไว้ก่อนครับ
จะแจ้งเป็นประเด็นหลักๆได้ไหมคะว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่เรามุ่งเน้นในการสอบปากคำในวันนี้ค่ะ
เราสอบไปถึงพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็พยานวัตถุที่ที่เกี่ยวข้อง

ที่ที่พอก็ให้การนะครับ

เขาจะให้การยังไงเราก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ ลักษณะของคำให้การเนี่ยค่ะแปดปีที่ผ่านไปเป็นลักษณะตะกุกตะกักหรือจำได้ดี ก็มีทั้งก็มีหลายส่วนนะครับก็
หลายส่วนที่ที่เขานึกออกบางส่วนก็มันก็ลืมเลือนตามเวลานะครับ
ซึ่งก็เราก็บันทึกไว้ทั้งหมดนะครับ ยานพาหนะแก่อาวุธปืนของเขาที่แจ้งว่าหายไปนี้ทางตำรวจฟังแล้วฟังได้ไหมครับ ยานพาหนะของเขาที่ว่าเกิดรถชนแล้วนำมาซึ่งอาวุธปืนหายไปนั้นทางตำรวจได้สอบไหมครับเขาให้การว่าอย่างไรขออีกที อ๋อเราสอบไปแล้วครับเรื่องนี้ครับเราสอบข้อเท็จจริงตรงนี้ไว้ไว้ไว้
ก่อนหน้าแล้วครับ เขาได้มีการไปหาน้องหลิว
ที่จังหวัดปราจีนบุรีบ้างไหมครับเขาได้บอกเราไหม

พยานบุคคลที่ยังเกี่ยวข้องเนี่ยขออนุญาตสงวนไว้ก่อนครับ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
มีการชี้ไปที่ประเด็นอื่นไหมคะเช่นน้องหลิวขัดแย้งกับบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เราทำการอย่างที่บอกครับเราก็ต้องทำการเรื่องสอบสวนประเด็นสามประเด็นนะครับชิงทรัพย์นะครับแล้วก็ เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว

นี่เป็นการให้ข้อมูลล่าสุดจาก
ภูมิกับการสพวัฒนาวัฒนานคร
ที่จังหวัดสาแก้วนะฮะเจ้าของคดีน้องหลิว
นะครับหญิงสาววัยสิบเก้าปีที่เมื่อ

เธอถูกพบเป็นศพถูกทิ้งไว้ที่ไร่อ้อยที่สาแก้ว
นะฮะย้อนไปก่อนวันนั้นก็คือ

ที่ศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจินบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงงานที่เธอไปทำงานอยู่ ค่ะ
คือถ้าฟังจากคุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่
รายงานมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผอตุ๊
ปฏิเสธทุกข้อหาและบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ได้ไปเจอหลิวจริง วันที่หลิวหายตัวไป

ไปคุยกันเรื่องทวงเงินค่ารถจักรยานยนต์
ก็แค่นั้นค่ะอ่าแล้วก็ไม่เจอกันอีกนะฮะ

พอตุ๊ก็บางเรื่องก็จำได้บางเรื่องก็ลืมเลือนไปบ้าง

แต่เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหา
นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สภ.วัฒนานคร
ซึ่งณขณะนี้ก็ยังสอบพอตู้อยู่ ใช่
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผอตู้บอกว่า
ขอไปใช้สิทธิ์ประกันตัวที่ศาล ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราย้อนไปหน่อย

เช้าวันนี้ครับที่สุพรรณบุรีหลังจากที่ผอตู้
เนี่ยยื่นหนังสือลาป่วยกับโรงเรียนที่ทำงานอยู่ที่เป็นผอโรงเรียนอยู่
โทรมาแจ้งกับรักษาการผอบอกช่วยส่งหนังสือลาป่วยให้หน่อย
แล้วหายไปสามวันหลังจากเกิดเรื่องราวเป็นข่าวขึ้นมาเรื่องของคดีของน้องหลิว
เช้าวันนี้ตำรวจไปควบคุมตัวผอตุ๊ที่บ้านพักนะฮะ
โดยไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยผอตู้เนี่ยคือย้อนกลับมาที่บ้าน

ตำรวจก็เลยไปเลยฮะแล้วก็ไปควบคุมตัวนะฮะ
อนุมัติออกหมายจับนะครับ นายจุมพลสุภาพงศ์นะครับ เอ่อในฐานความผิด ฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาครับ
ซ่อนเร้น ย้าย หรืออำพราง ส่วนของศพ
เพื่อปิดบัง การเกิดการตาย
ของเหตุแห่งการตายครับพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ไปที่สภสถานีตำรวจภูธรวัฒนานครนะครับ เช้าตรู่เลยฮะ ไก่ขันเลยอะเพราะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยพอตู้เนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านหลังจาก
หายเงียบไปสองสามวันนะครับชุดสืบสวนภูทรภาค๒
แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรสะแก้วนะครับนำหมายสารไปอ่านแล้วก็ควบคุมตัว
นายจุมพลสุภาพงศ์หรือว่าพอตุ๊วัยห้าสิบหกปี
จากบ้านพักในพื้นที่หมู่เจ็ดตะมนต์ดอนปรูอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วเมื่อคืนนี้ย้อนกลับมาที่บ้านตอนกลางดึกนะครับ
พอตู้นะฮะก็สวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะนะครับ
ตอนที่ตำรวจไปถึงแล้วก็ไปเรียกเนี่ยก็เปิดประตูออกมาจากบ้านแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
ไม่ได้มีทีท่าจะขัดขืนหรือว่าวิตกกังวลอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้อ่านหมายสารนะครับตามหมายจับเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาให้กับผอ.ตุ๊สามข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน นะฮะซึ่งผอ.ค่ะ ตุ๊ปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
โดยเฉพาะข้อหาเรื่องของการฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะฮะยืนยันว่าไม่ใช่คนที่ไปฆ่าน้องหลิวตามที่ถูกกล่าวหา
ตำรวจหลังจากนั้นก็นำตัวพอตุ๊ขึ้นรถนะครับ
ก็ต้องมาจากสุพรรณบุรีเนี่ยต้องมาที่สภ.วัฒนานครจังหวัดสระแก้วท้องที่เกิดเหตุ
ที่เจอศพของน้องหลิว ก็คุมตัวมาตั้งแต่นู่นอะหกนาฬิกาสามสิบนาที
จนสักประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยก็มาถึงสภ.วัฒนานคร
นะฮะ นี่คือช่วงที่มาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ พอตู้นะฮะ
นักข่าวก็พยายามสอบถามกันนะครับ
ถามนิดนึงครับเราได้ทำไหมครับผม ผอครับมีอะไรจะพูดครับ อันนี้เราได้ก่อเหตุจริงๆครับผอครับก่อเหตุ ขอถามนิดนึงครับ มาทางนี้ครับ
ตรงนี้เราจะยอมรับในคำกล่าวหาไหมฮะ ยอมรับไหมครับผม ยอมรับไหมครับ ขอโทษนะ ผอมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ

ต่อครับผอ ผอครับ
พอตู้ก็ไม่ได้บอกอะไรกับนักข่าวเลยนะฮะ
หลังจากนั้นครับถูกคุมตัวขึ้นไปสอบสวนบน
จากนั้นไม่นานครับภรรยาของพอตุ๊ก็คือครูอุ้ม
นะฮะก็มาถึงนะครับก็มาด้วยรถ
มิซูบิชิปาเจโร่คันนี้นะครับ
ครูอุ้มก็มากับลูกชายแล้วก็ญาติญาติรวมสี่คนด้วยกันนะครับ

เพื่อที่จะนำยารักษาโรคประจำตัวมาให้ผอ.ตุ๊นะครับ
ทั้งหมดก็สีหน้าเคร่งเครียดอยู่เหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยกับเคยคุยกับครูอุ้มนะฮะ
ก็ไม่เชื่อว่าพอตู้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของน้องหลิว
นี่คุณภูริพัฒน์ได้เจอก็เลยพยายามสอบถามนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าอะไรไหมอะ เมียเขา
อุ้มก็เข้าไป นั่งอยู่ข้างพอตู้นะฮะ
ในห้องภูมิกับสพวัฒนานครนะครับ

แล้วก็มีขั้นตอนการรอเรื่องของทนายอาสาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ส่วนทนายความก็คงต้องไปติดต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ

ที่มาด้วยกันในรถเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีครูอุ้มนะครับ

แล้วมีคนขับที่เป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยฮะ
ครูอุ้มก็ไหว้วานให้ช่วยขับรถมาให้

แล้วก็มีลูกชายของผอตุ๊ก็มาด้วยนะฮะ

ก็จะเป็นภรรยาของน้องชาย

เราได้คุยกับ บุคคลที่

จากสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาก็ดูข่าวผ่านทางทีวีนี่แหละ

ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจจะมาคุมตัวผอ.ตุ๊นะครับ
ตลอดเวลาที่ขับรถมาให้เนี่ย ทางครูอุ้มเอง ก็ไม่ได้มีท่าทีจะเคร่งเครียดอะไรมากนักนะครับ
ไม่ได้ปรับทุกข์พูดคุยในรถอะไรกัน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาให้ขับรถมาอย่างเดียวเอง
พอตู้นี่ถูกส่งตัวมาถึงสพวัฒนานครเจ้าของคดีตอนบ่ายโมงครึ่ง

โมงพนักงานสอบสวนถึงเริ่มสอบปากคำได้

เนื่องจากพอตุ๊ขอใช้สิทธิ์
ขอ คือผู้ต้องหาเนี่ยแสดงความประสงค์
ต้องการใช้ทนายความส่วนตัวของตัวเอง

ก็เลยต้องรอขั้นตอนเรื่องของทนายเดินทางมา นี่นะฮะไทม์ไลน์นะฮะก็ไปควบคุมตัวที่บ้านที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรีเนี่ยหกโมงเช้า ค่ะ

ลักษณะพื้นที่เกิดเหตุมันเป็นแบบไหนยังไงเปลี่ยวมืดมากน้อยแค่ไหน
คือเบื้องต้นเนี่ยชุดสืบสวนเขาตั้งสมมุติฐานในการก่อเหตุ
ไว้ทั้งหมดสามประเด็นด้วยกัน
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุอาจจะเป็นเรื่องราวแบบนี้
คนร้ายไปรับน้องหลิวที่หน้าห้างโลตัสอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงเพราะน้องหลิวพยายามตีตัวออกห่าง
คนร้ายโกรธก็เลยยิงน้องหลิวเสียชีวิตในรถแล้วเอาศพมาทิ้งที่จุดเจอศพ
ประเด็นที่สอง คนร้ายไปรับน้องหลิวหน้าห้างโลตัสเพื่อไปเคลียร์ปัญหาเรื่องความหึงหวงกันที่อื่น
ใช้ปืนยิงน้องหลิวเสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งที่จุดเจอศพ
หรือประเด็นสุดท้ายคนร้ายไปรับน้องหลิวหน้าห้างโลตัสแล้วขับพาไปจุดเจอศพ
จากนั้นลงจากรถไปเคลียร์ปัญหากันแต่พูดคุยไม่ลงตัวแล้วปืนยิงน้องหลิวจนเสียชีวิต
แล้วแบกศพไปทิ้งอำพรางในไร่อ้อย เวลาที่คุณภูริพัฒน์ลงไปสำรวจพื้นที่จุดเจอศพน้องหลิวเนี่ยนะ
คือไร่อ้อยเนี่ยนะสี่ทุ่มครับเริ่มต้นไล่ไปเลยนะคะจากสามแยกถนนสายสองศูนย์ศูนย์สี่
พอเลี้ยวไปเนี่ยจะเจอป้ายโรงเรียนบ้านสี่แยกที่ตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานคร
จากจุดนี้จนถึงจุดพบศพน้องหลิวเนี่ยระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ซึ่งคุณภูริพัฒน์บอกแบบนี้ค่ะว่าตลอดสองฝากฝั่งถนนเนี่ยมีบ้านเรือนชาวบ้านน้อยมาก
ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรมีบ้านสี่หลังแล้วมีเสาไฟส่องสว่างแค่เจ็ดต้น
จุดที่เจอศพน้องหลิวเนี่ยระยะประมาณสองเมตรไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเลยนะคะ
ก็คือเปลี่ยวแล้วก็มืด เส้นทางที่ออกจากหมู่บ้านสี่แยกมาจุดเจอศพเนี่ย
อีกเส้นทางหนึ่งระยะทางหนึ่งกิโลครึ่ง
เส้นทางนั้นเนี่ยมีบ้านเรือนชาวบ้านอยู่
แต่พอห่างมาประมาณเก้าร้อยเมตรก่อนถึงจุดเจอศพก็ไม่มีไฟส่องสว่างอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ที่ต้องมาดูพื้นที่จริงในช่วงระยะเวลากลางคืนเนี่ย
เพราะจากการสันนิษฐานของตำรวจชุดสืบสวน
ว่าคนร้ายน่าจะพาร่างของน้องหลิวมาจากเส้นทางในบ้านสี่แยกหมู่เจ็ดตำบลท่าเกวียนนี่แหละ ครับ
เพราะเขาบอกว่าตำรวจบอกนะคะตามสัญชาติยานคนก่อเหตุ
มักจะนำศพไปไว้กับจุดที่อยู่ใกล้เคียงกับตัวเองมากที่สุด
ก็คือขับรถออกจากหมู่บ้านสี่แยกจอดรถทิ้งข้างทางแล้วเดินลงจากรถ
อุ้มศพน้องหลิวเข้าป่าอ้อยไม่น่าจะเป็นการใช้เส้นทางที่มุ่งมาจากสามแยกเข้ามาในหมู่บ้าน
เพราะมันต้องจอดรถข้างถนนแล้วลงไปอุ้มศพแล้วก็เดินข้ามถนนอีกที
มันจะสุ่มเสี่ยงเกินไปกับการที่ชาวบ้านจะมาเห็นได้
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางตรงนี้ ครับ
หญิงสาววัยสิบเก้าปีที่เมื่อแปดปีก่อนเธอหายตัวไปแล้วกลายเป็นปริศนาฆาตกรรมสุดท้ายวันนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาควบคุมตัวผอตุ๊นะฮะอดีตผู้มนวยการโรงเรียนที่สะแก้วเนี่ยก่อนจะย้ายมาอยู่สุพรรณเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเคยคบหากับน้องหลิว ตอนนี้ก็สอบอยู่นะฮะที่สพวัฒนานคร
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องหลิว
นี่ฮะข้างในเนี่ยคือห้องน้องหลิวเนี่ยฮะในบ้านเนี่ยคุณแม่ก็เสือมาปูซองสีน้ำตาลเป็นกระดูกส่วนหนึ่งของต้นขาน้องหลิวที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ชันสูตรนะฮะ
ตอนนี้ก็คืนมานะครับแต่กระดูกทั้งล่างเนี่ยยังไม่เจอนะฮะคุณแม่คุณแม่สุรีวันยอดพนาวนะครับแม่น้องหลิวนะครับบ้านอยู่ที่สแก้วนี่แหละนะครับบอกว่าพอทราบข่าวเนี่ยก็ดีใจนะแต่ครอบครัวยังทำใจไม่ได้อยู่ดีที่ต้องศูนย์เสียลูกสาวไปที่ผ่านมาภาวนากับรูปของน้องหลิวทุกวันว่าขอให้น้องห
แม่บอกว่าแม่เนี่ยนะฮะ แม้ตำรวจจะนำมาสอบปากคำอยู่ที่สภ.วัฒนานคร แต่แม่ก็ไม่อยากแม้แต่จะไปดูหน้าเลยนะฮะสำหรับผอ.ตุนะครับ เพราะรับไม่ได้ที่คนร้ายเนี่ยมาพรากชีวิตของลูกสาวของแม่ไป ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนร้ายอยากฝากถามเหลือเกินใครถามก็ได้ ว่าทำไมถึงต้องฆ่าลูกสาวของแม่ด้วย ลูกแม่ไปทำอะไรให้ทั้งที่ตัวคนร้าย ค่ะ
ลูกสาวแม่เคยทำกับข้าวให้กินอยู่เลย อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ คุณแม่ของน้องหลิวบอกกับเราว่าเมื่อเช้ามีเรื่องแปลกๆนะฮะ พอรู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับผอ.ตุ๊ได้ แล้วมีสื่อเนี่ยมาขอสัมภาษณ์แม่ที่บ้าน เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คือ จะถ่ายรูปของน้องหลิวเนี่ย ถ่ายยังไงก็ ค่ะ
อยู่หน้าบ้านอีกนะฮะพอเห็นงูแล้วย้อนกลับมาถ่ายรูปที่บ้านเนี่ยถึงถ่ายภาพติด
ดีใจก็ส่วนเสียใจก็พอรู้ข่าวก็ดีใจเลยว่า เขาจับได้ก็มาคิดอีกที ก็เสียใจอยู่ คิด คือคือลูกเราได้เสียไปแล้วก็ ก็ยังเสียใจคิดถึงลูกอยู่เหมือนเดิมตอนนี้คือ คำว่าคำว่าเสียใจมันเป็นยังไงไหม
กังวลอยู่ว่ายังจะไปหรือไม่ไปก็ยังตัดสินใจยังไม่ได้ค่ะ
ก็คือคือก็อยากไม่อยากไม่อยากจะไปเห็นหน้าเลยอย่างเงี้ย ก็อยากจะถามว่าทำไมไปทำน้องหลิวทำไม น้องหลิวเราไปทำผิดอะไรให้ เขาก็เคยมาบ้านเราถูกไหม ก็เขาเคยมาอยู่แต่มามาคือมานั่งไม่ได้ค่อยคุยคุยกันเท่าไหร่
เราตัวแม่เองเคยทำกับข้าวให้เขากินไหมครับ แต่น้องหลิวเคย ไม่ ค่ะ ก็มีกังวลอยู่บ้างค่ะ
ก็คือกลัวเขาจะสู้คดีอย่างเงี้ย ไม่รู้เขานะเขาก็บอกนะเขาก็บอกน้องหลิวนะ แต่ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เข้าไปแกก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายแล้วแกก็ออกมานั่งแกก็บอกว่า
เป็นยังไงถ่ายไม่ติด อะก็แกก็ขอเข้าไปอีกที แกก็ขอเข้าไปอีกทีแต่นี้ก็

แกก็ออกมาแล้วก็มาเจองูนี่แหละ แล้วแกก็กดดูว่า โอ้ติดแล้วติดแล้ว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
อืม คือตอนนี้ตัวพ่อกังวลอะไรไหมกับคนร้ายคนนี้ครับ ก็มี
วลอยู่ครับ มีอะไรที่กังวลใจบ้างพ่อ เพราะว่า เขาก็เป็นคนใหญ่
กลัวเขาจะ

ก็คือยังคิดถึงแต่เขาตลอดเวลา ครับ

มองเห็นภาพ
ของลูกเหรอ คือเห็น
เห็นลูกของลูก ครับ

ครับ อยากจะฝากบอกอะไรน้องไหม

บุญหา คือบอกได้บอก

ที่คนที่ฆ่าลูก แต่พูด

คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวเราได้คุยกับผู้ชายคนนึงนะคะ

สำคัญที่ตำรวจเนี่ยพอเรียกตัวไปสอบปากคำปุ๊บ

ผู้ชายคนนี้ขอใช้นามสมมุติว่าในห้อยนะคะ
อายุสามสิบปีเป็นเพื่อนสนิทน้องหลิว
ตอนที่หลิวทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม
ในอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เขาเปิดใจกับคุณจิรายุทธ์บุญ

ว่าตอนน้องหลิวมาทำงานที่ปราจีนบุรี

อุตสาหกรรมให้หลิวทำงานหลิว
เล่าให้เขาฟังนะคะว่าที่

เนี่ยมีสองเหตุผลเหตุผล

ครอบครัวได้แต่เหตุผลที่สอง

แต่ทนกับอารมณ์ผู้ชายคนนี้
ไม่ไหวโมโหร้ายมากเคย
ทำร้ายร่างกายน้องหลิวด้วยการเอาด้ามปืน
ตบและเคยเอาปืนเจาะหัวหลิวด้วยหลิว

ครับ ทีนี้ข้อความ
สำคัญอยู่ตรงนี้ในแห้วเล่าให้ฟังว่าตอนที่ทำงานอยู่ใน
คมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่เนี่ยอยู่อยู่มีเบอร์ปริศนาโทรเข้า
เครื่องของเขาปลายสายเป็นเสียงผู้ชายค่อนข้างมีอายุ
พูดด้วยน้ำเสียงโมโหและไม่พอใจบอกว่าตอนที่หลิวไปอยู่ปราจีนบุรี
เนี่ยคบกับหลิวใช่ไหมคบนานหรือยังไปมีอะไรกันแล้วใช่ไหม
แห้วก็ปฏิเสธไปแต่ผู้ชายคนนี้ปลายสายเนี่ย
ถามย้ำอีกเป็นสิบสิบรอบแล้วสุดท้ายลงเอยด้วยคำขู่บอกว่า
กูมีปืนนะกูจะเอาปืนมายิงมึงหน้าโรงงาน
ขู่ไว้แบบนี้เลยนะคะพอเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้หลิวฟัง
ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เคยเอาปืนมาเจาะหัวหลิว
มึงมีอะไรกับหลิวไหม อะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็พูดมันมันพูดเหมือน

เขาหรือยังมีอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้
คือตัวเราก็ตอบได้เพียงว่าคือเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรถูกไหมพี่

แต่มาหลังมาเริ่มตอบเริ่มตอบเริ่มปัญหาเริ่มตอบมา
แบบว่า เริ่มถามบ่อยผมก็เลยบอกว่า

พอมันถามมันถามย้ำย้ำย้ำอยู่อย่างเดิมอะนะ
อันนี้ประเด็นเนี้ยนะ ผมก็เลยไม่อยากจะไอ้นั่นมาก
ก็เลยตอบอย่างนี้เออแล้วก็มันก็มันก็พูดว่า
มึงรู้ไหมกูมีปืนเดี๋ยวกูจะไปยิงหน้าโรงงาน
เสียงปลายสายของเขานี่คือ

ก็โกรธนะครับเขาไม่พอใจอยู่แล้ว
เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่โทรศัพท์สายนี้โทรเข้ามา
จนถึงวันที่หลิวหายตัว ห้า พฤษภาคม สองพันห้า
ก็ไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าทำงานคนละกะกัน
แต่พอรู้ตัวว่าหลิวหายตัวไปเนี่ยเขาพยายามโทรหาหลิวนะคะ
วันเกิดเหตุห้าพฤษภาคมโทรหาหลิวโทรติดแต่หลิวไม่รับ
ถัดไปโทรอีกคราวนี้โทรไม่ติดแล้ว
พยายามออกไปตามหาทุกที่ที่คิดว่าหลิวน่าจะไป
หรือที่ที่หลิวชอบไปก็ไม่เจอตัว
มีเพื่อนบอกเหมือนกันว่าเออหลิวบางทีเป็นแบบนี้แหละ

จนกระทั่งมีคนปล่อยข่าวว่าหลิวไม่ได้หายไปไหนหรอก
ออกไปทำงานต่างประเทศ ทุกคนก็เชื่อ
ล่วงเลยมาแปดปีถึงได้รู้ว่าหลิวไม่ได้ไปต่างประเทศ
แต่หลิวถูกฆ่าเป็นศพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นแหละ
เขาบอกเขาตกใจมากแต่แวบแรกที่รู้ข่าวว่า
หลิวถูกยิงเสียชีวิตเขาคิดในใจเลยว่า

ผู้ชายที่หลิวเล่าให้ฟังคนนั้นที่ว่าเป็นผู้อำนวยการคนนั้นนั่นแหละ

นั้นเราทราบว่าเขาไปไหนหายไปไหนอะไรยังไง
ไม่ทราบ รู้แต่ว่าหลังจากวางสายจาก ผู้ชายคนนี้ไปก็
เพื่อนผมก็โทรติดต่อน้องหลิว
โทรไปติดแต่ไม่รับ ส่วนโทรไปติดไม่รับเสร็จ คราวนี้ให้เอาเอาเบอร์มาเดี๋ยวเดี๋ยว บอกเพื่อนเนาะเดี๋ยวกูโทรไป เพื่อนก็ ให้เบอร์มา ผมก็โทรไปก็ไม่รับ ติดแต่ไม่รับ
พอตื่นพอเช้ามาโทรไปอีก คราวนี้ไม่ติด ปิดเครื่องเลย ก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็ทั้งทั้งที่ว่าไหนบอกไปทำงานต่างประเทศ
แล้วทำไมมาเสียชีวิต
เห็นว่ามีคำนี้พี่พูดว่าคือตัวพี่เองเนี่ยมั่นใจว่าต้องเป็นผู้ชายคนนี้ที่เคยโทรหาพี่คือคนที่ก่อเหตุอะไรทั้งทำเรามั่นใจว่าเป็นคนนี้พี่
ก็ที่ผมมั่นใจเพราะว่าคนคนนี้เคยขู่ผมไง เคยขู่ผม
เคยขู่ผมว่าจะมายิงผมที่หน้าโรงงาน
ห้อยคนนี้ก็อยากฝากบอกถึงพอตุ๊ด้วยนะคะว่า
ทำแบบนี้ได้ยังไงมายิงเขาตายแบบนี้ได้ยังไง
เขาบอกหลิวก็เป็นคนมีพ่อมีแม่นะ
คนที่เขามีการศึกษากันเขาไม่ทำกันหรอกแล้วนี่คุณเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
อยากให้ผอคนนี้ได้รับโทษสูงสุด

ทีมข่าวของเรานะครับไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านของ แม่ยายของผอตุ๊นะฮะ
ที่ปกติอยู่กับภรรยานะครับซึ่งวันนี้ผอ.ตุ๊ถูกคุมตัวไปที่สระแก้ว
ภรรยาก็ไป ที่สะแก้วนะครับแม่ยายเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่า ก็เริ่มทำใจแล้วนะฮะลูกสาวก็เริ่มทำใจยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อคืนไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเขยเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้านตอนไหน
อีกทีคือตอนเช้าที่ตำรวจมานะฮะแล้วก็คุมตัวลูกเขยไป
ส่วนลูกสาวก็ตามไปเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของการประกันตัวนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับรักษาการผอโรงเรียนที่ศรีประจันทร์ที่ผอตุ๊เป็นผออยู่นั่นแหละนะฮะ
ก่อนจะหายตัวไปแล้วบอกรักษาการผอให้ยื่นใบลาป่วยให้หน่อยเนี่ย
บอกที่โรงเรียนพอรู้ข่าวก็อึ้งก็ช็อกเหมือนกัน
พอตุ๊เพิ่งมาอยู่ได้สามเดือนที่นี่นะฮะก็ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมส่อไปในเชิงชู้สาว
หรือว่าในเชิงที่จะเป็นผู้ต้องหาในคดีของน้องหลิว
กัน สามสี่ เดือนเห็นหน้ากันสุดท้ายเมื่อวันจันทร์อย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะ สะดุดใจนิดนึงอะช็อกอะนะก็ถึงกับหมายจับแล้วหรือนะวันนี้ ยังไม่ทันได้ชี้แจงอะไรเลยหรือเปล่า
แบบที่ครูให้ล่าสุดว่าให้ท่านออกมา พบนักข่าวเถอะเพื่อทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น
บอกเลยว่ายังสับสนเพราะว่าข่าวมันก็มาทางนู้นทางนี้อะไรอย่างนี้
แล้วก็บางทีก็ไม่อยากเก็บไปคิดมากมายก็ขอให้มันเป็นไปตาม หลักฐานพยานแล้วก็ตัวบทกฎหมายค่ะ
ก็เพิ่งทราบว่าท่านมีพฤติกรรมทางชู้สาวแทบทุกโรงเรียน
เราก็ยังมานึกว่า ทำไมที่โรงเรียนเราไม่มีอย่างนั้นมันกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะ
แต่ก่อนหน้านั้นจะมาก็ทราบข่าวบ้างว่าพฤติกรรมของท่านที่ จากโรงเรียนเก่าๆเนี่ยอยู่มาหลายโรงเรียน มันไม่ค่อยโอเค
แต่พวกเราจะคุยกันตั้งแต่แรกว่าไม่ว่าใครก็ตาม จะถูกส่งมาเป็นผู้บริหารของเราเขา
คือผู้บริหารพวกเราจะดูกันเฉพาะหน้างาน
ที่ก่อนหน้านี้มีถึงขั้นลักษณะแบบคลานเข่าเข้าไปในห้องเลย อันนั้น
ดูจากข่าวค่ะ ดูจากข่าวก็ทราบว่า
แต่ที่นี่ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ก็ยังยืนยันคำเดิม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
ที่มีการให้ข่าวออกไปว่า เหมือนเขาเอ็นดูเหมือนลูกจะรับเลี้ยงเป็นลูกอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะพอจะทราบหรือ
ทราบจากข่าวค่ะทราบจากเท่าที่ข่าวก็เลยมาถามน้อง ว่าน้องหนูผอเคยคุยกับหนูแบบนี้จริงไหมในข่าวอะ
น้องเขาก็ยังยืนยันว่าผอเขาเคยพูดให้หนูฟังว่าเอ็นดูเหมือนลูก
คุณระวิการได้คุยกับรักษาการผอโรงเรียนอีกคนนึงนะฮะก็ยืนยันว่าไม่เคยทราบข่าวในเชิงที่ไม่ดีของผอตู้มาก่อนเลย
อยู่ที่นี่ก็เพิ่งสามเดือน นะแต่ผอ.ค่ะ ตู้ตอนมาถึงเนี่ยก็เคยถามอยู่ว่าเออครูที่นี่มีใครทราบเรื่องผมไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
แต่รายละเอียดผมไม่รู้เลยพวกผมไม่รู้
ไม่มีเขาบอกบอกได้ตัวตรงเลยว่าไม่มีนะครับให้สัมภาษณ์กี่ครั้งผมก็บอกหลายหลายหลายช่องก็บอกว่าไม่มีครับไม่มีว่า
ถ้ามีผมก็ดูออกครับเพราะผมก็แต่งงานแล้วนะครับมีครอบครัวแล้ว
ถ้ามีออกเพราะว่า ถ้ามีดูออกเพราะว่าที่โรงเรียนก็มีคุณครูสาวอยู่นะครับครูสาวอยู่
ก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบ ถ้าถ้ามีกุ๊กมีกิ๊กอะไรลักษณะแบบ ตาเล็กตาน้อยต้องรู้ครับพวกผมต้องรู้
ไม่ใช่ผมเซ็นผมคนเดียวนะเซ็นพวกเพื่อนครูพวกน้องๆ
ความคืบหน้าคดีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อแล้วกันนะฮะ ใช่